เช้าแบบนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปกินของอร่อยอย่างโจ๊กกันหน่อย

โจ๊กที่นี่ไม่ธรรมดาระดับตำนานของมื้อเช้าที่จังหวัดอุทัยธานี
ขายมาแล้วตั้งสามรุ่นแต่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะ อยากเล่า
คุณดูที่นี่ไม่ธรรมดานะพาไปที่จังหวัดอุทัยธานี
นี่โจ๊กส่วนใหญ่ใส่หม้อ แต่ที่ นี่ โจ๊กที่นี่เขาใส่กระทะ ใช่ โจ๊กก็ต้องใส่ หม้อสิ
ชวนกับกระทะครับ เขาเลยได้ชื่อว่าโจ๊กกระทะเฮียก้าว
เป็นโจ๊กกระทะโบราณตั้งอยู่ริมทาง
หน้าห้องแถวไม้เก่าที่บริเวณ
วงเวียนน้ำผู้เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี
ถ้าวงเวียนน้ำผู้ผมว่าคนอุทัยรู้จักกันดี

จริงก็มันใหญ่มากเขาบอกว่าการต้มโจ๊กของเขาไม่เหมือนที่อื่น
สูตรจากไหนรู้ไหม สัวเถา เป็นสูตรเด็ดจากสัวเถาด้วยดูหมูเขา

สัวเถาก็อยู่ใกล้กับ
โอ้ย รีบโยนมาไม่ทันได้นึกกันจริง
ไปคิดใหม่ นึกว่าเตรียมมาแต่เมื่อวาน ไม่ได้เตรียมมาเอา

คุณผู้ชมไปเจอกับคุณสุเทพอุ่นอุทัยนะครับอายุหกสิบสี่ปี
เขาเนี่ยเป็นรุ่นที่สามที่สืบทอดกิจการเปิดมาแล้วเก้าสิบหกปี
คือถ้านับกิจการเขาทั้งหมดตั้งแต่เปิดมารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอากงแล้วก็โอ้โหเก้าสิบหกอะ
แต่ถ้าเอาเฉพาะรุ่นเฮียก้าวนะซึ่งเป็นรุ่นที่สาม
แกก็ขายมาสามสิบสองปีแล้ว

ช่องนี้ต้องดูไทยรัฐทีวีนะจ๊ะ
แกบอกว่าแกใช้กระทะมาตั้งแต่เริ่มต้นสมัยก่อนไม่มีหม้อ
ก็เลยใช้กระทะแบบนี้ถามว่าเฮียเฮียลองใช้กระทะลองใช้หม้อบ้างไหม
ลองแล้วแต่รสชาติมันไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนไปใช้กระทะนี่แหละดีที่สุดแล้วเขาบอกว่าใช้ข้อกระดูกหมูเคี่ยวจนกระดูกหมูมันแตก แล้วน้ำในข้อกระดูกหมูมันทำให้น้ำซุปแบบมันหวานหอมแล้วใช้เวลาเคี่ยวประมาณสัก มันไม่เข้มข้น
นาทีแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจากนั้นล่ะครับเขาจะซาวปลายข้าวหอมมะลินำไปต้มจนได้ที่แล้วใส่เกลือใส่น้ำตาลกรวดลงไปเคี่ยวจนได้ที่แล้วเนื้อ
มันจะโอ้โหละมุนละม่อมอร่อยแบบพอดิบพอดีหมูบะช่อหรือหมูสับที่เห็นอยู่
โอ้โหเขาหมักด้วยพริกไทยรากผักชีกระเทียม

ฟันล่วงเหงือกพองพอดี
แต่อย่างนี้ไปทานตอนเช้าต้องกินร้อนจริง

แล้วเขามีนี่ปลาท้องกงปลาท้องโกให้บริการกัน

ถูกต้องครับร้านเปิดนะครับ

ขายราคาไม่ใส่ไข่ยี่สิบห้าบาท
ใส่ไข่สามสิบบาทพิเศษสามสิบห้าถึงสี่สิบบาท

ตรงนี้วงเวียนน้ำผู้อุทัยธานี
น่ากินจริงอะคือถ้าใส่หม้อ
มันก็จะเหมือนเป็นแบบปริมาณที่มันเยอะอย่างนี้ใช่ไหม

ทำใส่กระทะมันก็เลยจะทำให้อาจจะได้กลิ่นของกระทะ
บอกว่าความร้อนมันทั่วถึงกัน
มันทำให้เนื้อโจ๊กได้ความละมุนอีกแบบหนึ่ง

ไปอุทัยกันก็ได้แล้วแต่ละกัน